ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
เพียงทำให้ได้แค่สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในบ้านคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของคนเรา

บ้านคงเป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องลงกายลงแรงลงเงินมากมาย
กว่าจะก่อร่างสร้างบ้านได้นะครับเพื่อเราและก็ครอบครัวของเราได้สำเร็จ
แต่ถ้าวันหนึ่งบ้านที่เป็นทุกอย่างในชีวิตของเรา
ต้องมอดไหม้เป็นจุน เหลือแต่เพียงเสาบ้านไม่กี่ต้น
เราจะเดินหน้าต่อไปไหวไหมจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
ชมเรื่องราวของครอบครัวนี้ครับ
บ้านหลังนี้สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อและแม่หนู
ทำให้พวกหนูและน้องๆอยู่กันอย่างมีความสุขมากับสิบปีแล้ว
แต่ตอนนี้บ้านของหนูกลายเป็นซากไปหมดแล้ว

วันพฤหัสที่ สิบแปด เมษายน ปี หกสอง
หนูจำได้ไม่มีวันลืม
เหตุเกิดก็ประมาณสามโมงกว่าค่ะ
แม่หนูกับพ่อหนูก็ไป รดน้ำดำหัวกับน้องสองคนค่ะ
แต่หนูไม่ได้ไปค่ะ ขอแม่ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน

ห่างกันก็ประมาณกิโลนึงค่ะ
จากนั้นก็กลับมากินข้าวค่ะ
แล้วก็มาเอามือถือชาร์จมันไว้แล้วก็มาดึงมันออกมา
แล้วก็จับที่แบตเตอรี่ค่ะ
ก็มันร้อนค่ะ ยังไม่ตกใจค่ะ
เพราะว่ามันปกติมันก็ไม่ร้อนขนาดนี้ค่ะ
เพื่อนก็มาเรียกไปเล่นน้ำค่ะ ก็เลยไปเล่นน้ำ
พอกลับมาก็จะมีเสียงระเบิดค่ะ

พอรอบสอง มันแบบว่ารู้สึกว่าทำไมมีควันขึ้นมาบ้านเราก็วิ่งขึ้นมาดูค่ะ
พอหนูวิ่งขึ้นมาก็มีประกายไฟอยู่ข้างห้องครัวค่ะ
ตะโกนเรียกชาวบ้านค่ะว่าไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยหน่อยค่ะ
แล้วก็มาดับไฟแต่มันห้ามไม่ไหว
เพราะว่าไฟมันขึ้นไปที่หลังคาแล้วค่ะ
อ้าวมีชาวบ้านโทรโทรเรียกแล้วครับ
โทรเรียกว่า เอาแล้วนะบุญเวศไฟไหม้บ้านนะ
ตอนนั้นก็ตกใจไม่เชื่อ ไม่อยากจะเชื่อนะ
ก็เอาโทรศัพท์เขามาแล้วก็คุยกับเขาว่าอะไรนะ
เขาก็บอกเร็วๆบ้านเราไฟไหม้แล้ว
ผมไม่คิดอะไรไม่ออกแล้ว

ลูกอยู่ในบ้านหรือออกไม่ได้ก็คิดอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้นก็กลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไป

พรอยู่ไหน พรพรอยู่ไหนเดียวเนี่ย
บ้านไหม้หมดแล้วนะน้องก็บอกน้องพ่ออยู่ไหน
เขาก็บอกว่าพ่ออยู่ข้างนอกไม่เป็นไร

พอขับรถมาจอดแล้วผมก็รีบวิ่ง
วิ่งเข้ามาขึ้นมาอยู่ที่นี่ดู
พอมาดูเนี่ยผม พูดอะไรไม่ออก
ถ้าหนูไม่เที่ยววันนั้นนี่มันคงไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ค่ะ

เห็นน้องพรเนี่ยเขาร้องไห้อยู่ข้างนอกอะ
ก็บอกแม่หนูขอโทษหนูขอโทษแบบนี้
หนูขอโทษที่หนูดูแลบ้านไม่ได้

ของมันไหม้ไปแล้วแม่ก็ไม่โทษหรอก

พ่อก็ไม่ว่าอะไรหรอก

กว่าจะเป็นรังได้ก็ ก็ใช้เวลานานพอสมควร
แต่บ้านที่ผมสร้างไปด้วยน้ำพักน้ำแรง
ด้วยมือของผมเองนะครับมันเหลือแต่ซาก
หลังจากบ้านไฟไหม้นี้ไปก็
จากที่เคยนอนแยกด้วยกันก็มันต้องมานอนรวมกัน
แต่ที่เคยทำกับข้าวบนบ้านก็ต้องมาทำที่พื้น

สภาพนอนทั้งหมดนะครับตอนนี้แออัดเรียงแถวเลย

พอมองซากบ้านมันก็สะเทือนใจค่ะ
พอหันกลับไปดูลูกที่นอนอยู่ในโรงรถก็สะเทือนใจอีกค่ะ
คือมองไปทางไหนก็สะเทือนใจไปหมดเลยค่ะ
แต่หนูกับพี่เวกเนี่ยก็นอนไม่หลับ กลางคืน

พอมองขึ้นมาที่เห็นบ้านนี้ทีไรก็น้ำตาก็ไหลค่ะ
มันเป็นที่ที่เราอยู่ที่เรากินทุกวันนี้ค่ะ
ผมจะมายืนดูบ้านทุกวันมาดูคิดคนเดียว
เราจะทำยังไงสร้างบ้านให้เป็นอย่างนี้ขึ้นมาอีก คิด
อยู่ในบ้านนี้ก็มีทั้งเสียงหัวเราะ ยิ้มให้กันกินข้าวด้วยกัน
เป็นครอบครัวมีความอบอุ่น
แต่ตอนนี้หนี้ไม่เหลือค่ะ

เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาสร้างบ้านใหม่

เงินที่มีก็เอาไปลงทุนกับลำไย
รายได้ก็ มันก็เสี่ยงครับ เสี่ยงกับ

ปีที่แล้วก็ผลผลิตได้น้อยมากค่ะ

ที่ค้างส่งเขาก็ไหม้ไป
ต้องกลับมาทำให้เขาใหม่
แล้วตอนนี้ก็มีหนี้มีสินอีก
หนี้มาจากซื้อที่สวนลำไย

ถ้าบ้านผมไม่มีอีก

จะมานั่งมาดูซากบ้านนะมัน
นั่งร้องไห้ร้องห่มก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา

เราต้องมาสร้างบ้านกันใหม่เราต้องช่วยกันแบบนี้
ผมคิดอย่างเดียวก็ตั้งว่า
เราเป็นเสาหลักต้องคิดสู้อะ

ถึงจะกินนอนกับดินกับทราย

ครับคุณผู้ชม ที่เขาบอกว่าโจรปล้นสิบครั้งไม่เหมือนเท่ากับบ้านเรือนไหม้ไฟ ถึงทรัพย์สินจะสิ้นไปแต่โชคดีเหลือเกินครับที่สมาชิกใน
บ้านยังอยู่ครบ เราไปพูดคุยกับพวกเขาครับอยู่ที่นี่แล้วฮะครอบครัวของพ่อเวท
จากจังหวัดเชียงใหม่ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพรสวัสดีลูกเด็กสวัสดีนะลูกนะ บ้านพ่ออยู่จังหวัดอะไรนะครับ

ครับ แม่แล้วที่เสื้อผ้านี่คือ

พ่อครับจริงแล้วบ้านหลังนี้ที่

กว่าจะได้บ้านหลังนี้มายากลำบากขนาดไหนครับ

ที่เขาผูกพันอะ
เพราะว่ามาจากสองมือของเขาจริง

เดียวมันไปหมดเลยเหรอพ่อ วันที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นครับพ่อ ครับ
โซล่าเซลล์ระเบิดครับ มันร้อนมากครับ วันนั้นพ่อกับแม่ไปไหนกัน
แม่ไปไหนกันฮะ ไปดำหัว ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็คือพ่อหลวง
น้องพรเกิดอะไรทำไมถึงไม่ไปด้วยลูก
ขอแม่ว่าอยากไปเล่นน้ำกับเพื่อนค่ะ
เขาก็ไปเล่นน้ำกับเพื่อนเพื่อนค่ะจากบ้านเราไปที่
ไปรดน้ำดำหัวนี่ไกลไหมครับ ไกลค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า โลค่ะ
ยี่สิบห้ากิโลปกติใช้เวลาขับเท่าไหร่
พอได้รับโทรศัพท์นั้นวันนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ขับถึงบ้าน

ผมถามจริงว่าบ้านกับลูกในตอนนั้นนึกถึงอะไรมากที่สุด

เพราะว่าเป็นห่วงลูก
พอลูกไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ยังใจชื้นขึ้นมาหน่อย
แต่ว่าบ้านเนี่ยมันไปแล้วเพราะว่าคนเรานะครับเวลาที่บ้านไฟไหม้ยิ่งขับไปใกล้เนี่ย
เห็นแล้วว่าไฟมันขึ้นมากแสดงว่าบ้านคงจะ
ภาพที่พ่อพ่อคิดเอาไว้ว่าบ้านเราจะเสียหายขนาดไหน
ที่ยังไม่เห็นเลยอะ คิดไหมว่ามันจะไปทั้งหลังเลย

แล้วพอไปเห็นภาพจริงแล้วภาพแรกที่พ่อเห็นคืออะไร?
ไม่เห็นแล้วมันไม่เหลืออะไรเลยครับ
ซึ่งคนในบ้านแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกัน
พวกที่อยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
โทรเรียกดับเพลิงแล้วแต่ว่าไม่ทันจริง
ไม่ทันจริงเพราะว่าหมดไปเลยฮะเหลือแต่ต่อดำ
ผมถามจริงว่าพ่อกับแม่เข่าอ่อนไหมตอนนั้นน่ะ
ค่ะ แล้วก็เห็นน้องพรร้องไห้
หนูก็เข้าไปหาลูกก่อนค่ะแล้วก็กอดลูกก่อน
ลูกบอกแม่บ้านหนูไฟไหม้หนูขอโทษ

หนักมากค่ะร้องฟูมฟายเลยค่ะ
หนูก็เดินไปจับที่แบตเตอรี่แล้วเหรอ?

ไม่คิดว่ามันจะแบบว่าระเบิดขึ้นมาค่ะ
เพราะว่ากำลังเล่นน้ำกันอยู่ใช่ไหม

เสียงอะไรเพื่อนก็อาจจะว่าเสียงทางหมู่บ้านอื่นหรือเปล่า

นานไหมถึงจะได้ยินครั้งที่สอง
ไม่นานค่ะ ประมาณได้หนึ่งนาทีกว่านี่แหละค่ะก็

ดังมากค่ะจนหมู่บ้านอื่นเขาได้ยินนะคะ

บอกเพื่อนค่ะว่าไปดูบ้านค่ะ
วิ่งขึ้นไปก็มีแบบว่าควันขึ้นมาแล้วค่ะ

ความรู้สึกหนูตอนที่หนูยืนดูอยู่

ที่มองบ้านตัวเองบอกหมดแล้ว
ก็เป็นความผิดของหนูค่ะว่า
ถ้าวันนั้นไม่ไปเล่นน้ำก็

เขายังเป็นความรู้สึกผิดของเขาอยู่เลย
หนูก็บอกลูกว่าไม่ต้องโทษตัวเอง

ก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะ พ่อสิเป็นคนที่พูดน้อย

พ่อกับแม่ไม่มีใครติดใจแล้วนะ
แต่เด็กน้อยสิพรมานี่ลูกมาตรงนี้ก่อนมา
กับแม่โกรธลูกไม่ลงหรอกนะลูก

ตรงนั้นสิน่าเป็นห่วงและน่ากลัวมากกว่า

บ้านถ้าเราไม่ตายเราสร้างใหม่ได้

หนูมีอะไรที่อยากจะพูดแล้วมันขาดใจ
ที่แบบว่าเนี่ยจนปัจจุบันนี้หนูยังลืมไม่ลง

แม่คะหนูขอโทษค่ะที่ทำให้ครอบครัวของเรา

โอ้แม่คุณภาวนาด้วยว่าขอให้ชุดนักเรียนอยู่มันไหม้หมดเลยเหรอลูก

แล้วมีอะไรเสียหายบ้างอะพ่อในบ้าน
ข้าวของมีค่าก็มันก็มีของ เห็นบอกมีเครื่องเงิน

เครื่องเงิน เครื่องไม้เครื่องมือที่ทำมาหากินก็คือกี่ทอผ้า

ค่ะรับจ้างบ้างค่ะทอส่งในส่งให้ลูกค้าบ้างค่ะ
แล้วมีอะไรอีกแม่มีกี่ทอผ้าแล้วมีอะไรอีก
ก็มีเสื้อดาระอั้งค่ะ

เสื้อผ้าลูกค้าสั่งเอาไว้เยอะไหมครับ

ใจหายมากไหมถามจริง
ตอนใจหายค่ะตอนนั้น

นอนอยู่ที่โรง รถครับ

ไม่ครับตอนทำสวนนี่ผม
ไม่มีรายได้เป็นแน่นอน
เพราะว่ารายได้ที่รออีกก้วนก็คือจากลำไย

ยก็รอให้เขาออกผลเท่านั้นเอง

แล้วของแม่ล่ะครับมีรายได้ไหม
มีค่ะ มีรายได้จากการเย็บทอผ้าทอผ้านี่แหละค่ะ

บางเดือนก็มีค่ะแต่บางเดือนก็ไม่มีค่ะ
หนูก็ต้องหาไปออกไปรับจ้างบ้าง
บีมโถเห็นพ่อแม่ร้องไห้ก็ร้องไปกับเขาด้วยลูก

สงสารพ่อแม่เนาะ

เอาละ

เวทที่มาในรายการครับ
จริงแล้ววันนี้ที่มาขอโอกาส
จากรายการของเราเกมต่อชีวิตเนี่ย
ถ้ากลับไปแล้วพ่อตั้งใจว่าถ้าได้ทุนก้อน

สร้างบ้านให้ลูกครับ
แรกผมต้องสร้างบ้านนะ
เพราะว่าเห็นลูกร้องไห้ว่า

บ้านฝนตกอย่างนี้ครับ

มากกว่า แต่ช่วงหน้าคงต้องทำไปตามกฎกติกานะครับ
ก็คือตอบคำถามตอบโจทย์ให้ได้สี่ข้อ

เผื่อโชคดีจะได้ทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้าน

คุณผู้ชมครับในเมื่อหนึ่งสมองสองมือยังมี

เวทจะต้องนำพาบ้านหลังใหม่
มาให้ครอบครัวได้อย่างแน่นอนครับ
ขอให้ครอบครัวอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจ
ซึ่งกันและกันแบบนี้ตลอดไป
จะคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปสร้างบ้านได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ให้ร้อยลูกปัดให้มีความยาวสิบห้าเมตร

ภายในเวลา สามนาที